ส่วนความคืบหน้าล่าสุดอาการป่วยของพระเอกชื่อดังปอทฤษฎี
วันนี้ได้รับคำยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
บอกว่าอาการโดยรวมนั้นยังคงทรงตัว
และยืนยันด้วยนะคะข่าวการเสียชีวิตของพระเอกดังนั้นไม่เป็นความจริง
ค่ะ อาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี
ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ระบุว่าข่าวลือการเสียชีวิตของพระเอกดังที่เป็นข่าวฮือฮา
เมื่อค่ำวานนี้ไม่เป็นความจริง
แม้ว่าข่าวลือดังกล่าวจะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง
แต่ก็ไม่ได้บรรทอนกำลังใจของครอบครัว
เชื่อว่าทีมแพทย์จะยังควบคุมการติดเชื้อที่ปอดของปอได้

และอยู่ในขั้นวิกฤตที่ต้องเฝ้าระวังอาการปอดติดเชื้ออย่างใกล้ชิด
แต่ยังมีการตอบสนองที่ดีสื่อสารได้เล็กน้อย
และให้สื่อมวลชนรอติดตามการชี้แจงของทีมแพทย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ
เขาก็ทราบว่าพวกเรายืนอยู่กับเขาสู้ไปพร้อมเขารู้สึกครับรู้สึกตัวดีครับ ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมทุกอย่างต้องใช้คำว่าชั่วโมงต่อชั่วโมงเฝ้าระวัง คืออาการ ของปอเนี่ยยังวิกฤตคำว่าวิกฤตก็คืออยู่ในห้อง ซี ซี ยู นั่นเองนั่นคือการสร้างข่าว คือการให้ข่าวที่ก่อให้เกิดความ